ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยวันนี้โลกโซเชียลนี่ร้อนฉ่าเลยนะฮะ
เพราะเน็ตไอดอลสาวชื่อดังนะครับน้องคะแนนกนกยาดาเป็นพริตตี้สาวดาวติ๊กต๊อก
ผู้ติดตามเนี่ยสองล้านเจ็ดนะฮะ ประกาศขายโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่า ค่ะ
บรรทัดล่างเนี่ยแหละค่ะ ภาพนิ่งคลิปรูปต่างๆไม่ลบ เอาไปให้ด้วย
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะคนส่งข้อความเข้ามา สองพัน กว่าข้อความ
เพื่อขอซื้อโทรศัพท์มือถือจากน้องคะแนน แล้วตอนนี้ล่าสุดเนี่ย
คือน้องเขาไม่ได้ตั้งราคานะว่าขายเท่าไหร่ แล้วแต่จะให้เท่าไหร่ ค่ะ
ตอนนี้ราคาสูงสุดคือห้าแสนบาท นี่น้องคะแนนนะฮะ โอ้โห
เราก็ต้องไปถามหน่อยว่าเออตกลงแล้วมันจริงไม่จริงยังไง แล้วใครจะเหมาะไปกว่าติ
โอ้ยส่งติไปเหรอพี่อุ๋ย ที่จะไปถามน้องคะแนน
คือความจริงเนี่ยแม่ หาผู้สื่อข่าววันนี้แทบไม่ได้ติดงานกันหมด
ติเสนอตัวเลย ติบอกผมว่างพี่ นี่ติก็เลยไปหาน้องคะแนนนะฮะ
คือติเนี่ยไปคุยกับน้องคะแนนน้องคะแนนนี่บอกนี่ไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะ
นี่เห็นไหมนี่พี่ติหนูจะขายจริงๆ แล้วเปิดให้พี่ติดูเหรอภาพในมือถืออะ
ถูกต้อง ดูแต่ตา มืออย่าต้อง ไม่ให้โหลดคลิปไป โอ้โห
คือมันก็เป็นภาพน้องคะแนนบอกความจริงไม่ใช่อะไรหรอก
มันก็เป็นภาพที่เคยไปถ่ายงานต่าง ทำงานพริตตี้ถ่ายแบบอะไรต่าง ทำงาน
นานาทั้งรูปนิ่งภาพนิ่งทั้งคลิปต่าง คือน้องคะแนนบอกว่าไม่ได้สร้างคอนเทนต์
ก็มีติ่งไปด้วยว่า มีรูปกับคลิปต่างๆเอาไปด้วยไม่ลบ ค่ะ
ปรากฏว่าคนทักมาเนี่ยโอ้โหถล่มทลาย
ตอนนี้ราคาสูงสุดที่ให้มาคือห้าแสนบาท
ทีนี้คำถามก็คือว่าเอาน้องไม่กลัวเหรอ
เขาได้รูปได้คลิปไปเกิดเอาไปทำอะไรในทางที่แบบไม่ดี
เอารูปเราไปใช้เอาคลิปเราไปใช้
น้องคะแนนบอกเอาจริงนะทุกวันนี้เนี่ยคือน้องเขาเป็นเน็ตไอดอล
มีรูปทางออนไลน์ทางอะไรส่วนตัวเยอะแยะไปหมดคลิปคลิป
ออนไลน์เยอะแยะหมด คนก็เอาไปใช้เยอะอยู่แล้ว
บางทีไอ้เว็บพนันออนไลน์เว็บอะไรผิดกฎหมายมันแอบเอารูปน้องไปใช้ก็มี ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องบอกดูแล้วว่ารูปของเรามันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบไม่เหมาะสมเกินเลยมากกว่านี้

เซ็กซี่เลยแต่อาจจะไม่ได้โป๊เปื่อยนะคะแต่เซ็กซี่เลยอะ
หรือจะมีรูปส่วนตัวที่บางทีเราไม่ได้ลงในเฟซบุ๊คอะไรอย่างนี้
อืมแล้วตรงเนี้ยมีคนติดต่อมาหรือยังคะ เยอะมาก
เมื่อเช้าล่าสุดนะคะที่แอดมินแจ้งมาอยู่ประมาณ สองสามพัน ข้อความ

อะไรที่มันทำให้คนเขาอยากจะซื้อโทรศัพท์แล้วก็ มาก เที่ยว
น่าจะเป็นรูปกับคลิปค่ะ เพราะว่าคนจะรู้ว่าหนูอยู่สายเซ็กซี่เนาะอะ
คนก็จะเห็นในโซเชียลอยู่แล้วว่าเราเซ็กซี่มาตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คืออยากจะเห็นอะไรที่เขาอาจจะรู้สึกว่าอาจจะพิเศษกว่าที่เราเคยลงในสื่อหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นส่วนตัวของเราเขาเลยอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เห็นไหมถึงว่าวันนี้ติโทรมาหา ปกติเนี่ยจะรอมาถึงออฟฟิศแล้วคุยกัน ค่ะ
โทรมาตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะ บอกพี่อุ๋ยผมอยากจะกู้เงินแบงค์สักห้าแสน ทำไมทำไมพี่อุ๋ย
เราก็มันจะกู้ทำอะไรมันจะไปซื้อโทรศัพท์นี่เอง
ติดูรูปดูเห็นไหมเห็นไหมดูรูปในมือถือน้องเห็นไหม สายตาสั้นขึ้นมาเชียว
ปกตินี่อยู่ไกลๆเลย เจอคุณเขมสอนเดินนู่นน่ะ ต้องตะโกนเรียกอะติติค่ะ เดินหนีเลย
นี่ดูสายตาสั้นขึ้นมาเลย แต่ท่านผู้ชมฮะคุณสุภาพบุรุษทั้งหลาย
น้องคะแนนบอกล่าสุดตัดสินใจไม่ขายแล้วนะฮะ คุณแม่รู้ข่าวแล้วบอกใจเย็นๆลูก ค่ะ
อย่าไปขายแม่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเสียภาพลักษณ์ใครจะเอารูปเอาเลิฟอะไรไปใช้ในทางไม่ดี
เดี๋ยวแม่เอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาใช้แทน แม่น้องคะแนนจะเอาไปใช้แล้ว ค่ะ
เราก็เลยโทรไปหาชายหนุ่มคนนึงนะครับเขาติดต่อขอซื้อมือถือของน้องคะแนน
ด้วยราคาสามแสนบาทนะ เขาส่งข้อความมาขอซื้อสามแสนบาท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
ถ้าหากว่าราคาไม่ถึงสามแสนนี่ซื้อไหม เพราะ เพราะว่า จะได้ตังค์ ตกลงเขาไม่ขายแล้ว ไม่ขายแล้ว ค่ะ แต่ขำหน้าติเนี่ยแหละ

กระดิกมาเชียว อ่า